ชนตำรวจตำรวจไปคาอยู่ฝางกระโปรง
คุณผู้ชมทำยังไงเขาขับสะบัดต่อจนตำรวจ
ตกลงไปบนถนนครับไปดูคลิปเลยคุณผู้ชมดู
ตำรวจตกเลยฮะโอ้โหนอนอยู่อย่างนั้นบาดเจ็บสิครับ
นะเป็นคลิปที่รถเก่งคันสีขาวเนี่ยขับมาจากช่องการจ่ายเงินทางด่วน
ที่ฝากระโปรงมีตำรวจมาด้วยครับสักพักเก่งคันนี้นะหักพวงมาลัยเหมือนต้องการจะสะบัดนะครับ
สะบัดให้คนที่อยู่ที่ฝากระโปรงหลุดออกมาครับสุดท้ายชายคนนี้ซึ่งเป็นตำรวจร่วงลงมากับพื้น
นะฮะเก๋งคันนี้ไม่จอดให้ความช่วยเหลือและขับรถหนีไปเลยครับ
ตำรวจคนนี้คือร้อยตำรวจโทจิตเกษมจันรักผู้บังคับหมวดกองร้อยที่สองกองกำกับการอารักขาหนึ่งกองบังคับการ
และควบคุมฝุงชนเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นวันอังคารที่ผ่านมา
บนมอเตอร์เวย์ครับด่านเก็บเงินธัญบุรีปฐุมธานีนะฮะ
ทีนี้นักข่าวเราก็ไปถามภรรยาของตำรวจท่านนี้นะ
ทางด้านของภรรยาเองก็เดินทางไปพบกับตำรวจภูทรลำลูกกา
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับโดยให้การว่าขณะที่เกิดเหตุ
สามีคนขับเนี่ยนะฮะสามีเนี่ยขับรถฟอร์ดสีขาว
อยู่ในเลนขวาแล้วก็มีบีเอ็มคันนี้ขับมาเบียดที่บริเวณด้านหน้าแล้วขับหนีไป
จากนั้นสามีก็หยุดรถแล้วก็บีดแตร่ใส่รถบีเอ็มคันนั้นตลอดทาง
แต่รถคันนั้นไม่ยอมจอดรับผิดชอบเหตุการณ์ก็บานปลาย
พอไปถึงด่านเก็บเงินสามีซึ่งขับฟอร์จูเนอร์มาเนี่ยลงจากรถแล้วก็โบกให้คันนั้นหยุดรับผิดชอบ
อืมแต่บีเอ็มคันนั้นเนี่ยไม่หยุดแล้วก็พุ่งชนจนตัวเขาเนี่ยไปอยู่บนฝากระโปรงรถ
แล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปฟังเสียงภรรยาของตำรวจที่เป็นคนบาดเจ็บนะครับ
เขาก็บีบแต่มาตลอดทางที่ที่ขับตามอะนะจนมาถึงช่องจ่ายเงิน ด่านเก็บเงินนะคะ
แฟนก็เลยสกัดไปที่ช่องที่เจ็ดแทน

หยุดแล้วมาช่องที่หก

ทีนี้แฟนก็เลยจอดรถ

ใช่เขาก็เลยแบบเหมือนเอาตัวโบกอย่างนี้

เหวี่ยงขึ้นไปบนฝากระโปรงรถ แล้วก็
ลากมาสิบถึงสิบห้าเมตรในตามคลิปเลยอะที่เราเห็นกันแล้วเขาก็เบรก เบี่ยงซ้ายออกเพื่อให้คนอะตกลงแล้วเขาก็ขับไปเลย

ตั้งแต่เกิดเหตุนะตอนนี้คู่กรณีเอง
ก็ไม่ได้มีการติดต่อมาพูดคุยหรือว่าแสดงความรับผิดชอบ
แต่อย่างใดแต่ว่าเหมือนจะทราบแล้วว่าเป็นใคร
เพราะว่าเห็นทะเบียนรถแบบนี้ชัดเจนนะครับ

เพราะว่าที่ด่านเขามีกล้องรถหรู
ทะเบียนก็ตามที่ปรากฏคงตามตัวได้ไม่ยาก
ตอนนี้ทราบแล้วแต่ว่าอาการของตำรวจคนนี้
ก็สาหัสเพราะว่าถูกชนกระดูกขาด

กระดูกแขนเหนือข้อศอกซ้ายก็หักด้วยครับ

ทำการผ่าตัดกระดูกขาแล้ว

ต้องรออีกสองสัปดาห์จึงจะผ่าตัดได้
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย
ตอนนี้สามีก็อยู่ที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานีครับ
ส่วนเรื่องของคดีก็ได้มีการสอบประคำคนเจ็บแล้ว
แล้วก็อีกไม่นานคงจะมีความคืบหน้าเข้ามานะครับ